เดี๋ยวผมพาไปที่นี่บ้างดีกว่า
ที่บ้านเกิดคุณแม่ของผม
ที่ไหนสุราธานีแต่ที่จะพาไปนี่โอ้โห
ที่นี่เขาเป็นสถานที่ที่มีของกินที่น่าสนใจที่เกาะแร็ด
เกาะแรดเหรอ เกาะแรดแห่งนี้นะมีหนึ่งเมนูที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีได้

อะ อ้าวแล้ว หมูเน่าจะกินยังไงอะ

แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ
ไปที่สุราธานีที่เกาะแร็ดเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเป็นแหล่งชมวิถีประมงพื้นบ้าน
ของชาวไทยเชื้อสายจีนก็คือคนไฮล้ำ
ไหลำเยอะที่สุราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะสมุย
แทบทั้งเกาะไหลำทั้งนั้นครับ
แล้วก็ที่นี่นะครับโฮมสเตย์

ซื้อแล้วก็กินเองกินอยู่คนเดียวไม่ค่อยแบ่งใคร
ไม่รู้พูดไปผ่านหน้าจอบ่นให้ได้ยินหรือเปล่านะ
เดี๋ยวก็จะซื้อกลับมาค่ะ
ธรรมชาติที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหอุดมสมบูรณ์จริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีกิจกรรมนั่งเรือตามหาโลมาสีชมพู

ใครไม่เคยเห็นโลมาสีชมพูไปดูที่นี่ได้นะครับ

แล้วที่พิเศษที่ผมพูดถึงเมนูหมูเน่า

หรือว่าหมูนุ่มมันเน่าหรือมันนุ่ม

เขาบอกว่ามันเป็นเมนูประจำเกาะนะ
แล้วก็ที่เรียกว่าหมูเน่ามันเป็นชื่อตามภาษาท้องถิ่น

จริงมันก็คือเมนูหมูนุ่ม
นี่แหละครับ อารมณ์ประมาณนั้นเป็นการใช้เครื่องเทศนะครับตามฉบับของชาวเกาะแรด เหมือนหมูพะโล้เลยอะใช่ไหม
ที่สืบทอดมาจากบรรพบรุษชาวจีนไหหลำอย่างที่ผมบอกคนไหหลำมาเยอะ อะ ค่ะ
แล้วก็อบพยพมาอาศัยที่เกาะแห่งนี้นานกว่าสองร้อยปีแล้ว
คือมันมีเรื่องเล่าไง อันนี้เป็นเรื่องเล่าแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าตลกอะนะก็คือคนจีนเขาจะ
มาที่เมืองไทยเนี่ยเขานั่งเรือสัมเภามา แล้วทีนี้คนไหหลำเขาก็นั่งเรือสำเภามา ค่ะ มีเสื่อ

พอมาปั๊บมาเจอเกาะก็รีบขึ้นเลย

แต่สุดท้ายมันคือเกาะสมุย

สมุยคนไหลำเยอะ

อันนี้เล่ากันแบบขำนะก็เล่ากันมาอีกทีหนึ่งแต่พอมาเล่าถึงเรื่องของไอ้หมูเนี่ยนะ
หมูนุ่มหรือว่าหมูเน่าเนี่ยรสชาติมันจะคล้ายกับหมูพะโล
คล้ายหมูฮ้องไหม อืม อารมณ์ประมาณนั้น
แล้วก็ปรุงแต่งด้วยเครื่องเทศอย่างที่ผมบอกไปใช้เวลาอบเนี่ยสามชั่วโมงเลยนะ

ลับก็คือใช้อ้อยนี่แหละต้มกับหมู

มันจะได้รสชาติที่มีความหวานจากธรรมชาติ

เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของที่เกาะแร็ดนี้เลยนะครับ
แล้วก็ถ้าหากใครอยากจะไปร่วมทำกิจกรรมการท่องเที่ยว
ที่เกิดขึ้นอย่างหลากหลายที่นี่ก็สามารถไปกันได้นะครับ
บอกว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ไปกันเที่ยววิถีชีวิตแบบชุมชนกันแบบนี้นะครับ
ที่เกาะแร็ดอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
อยู่เนี่ยไม่ไกลจากท่าเรือเฟอรี่ที่ใช้ข้ามไปที่เกาะสมุย

แม่บอกว่าเออไม่โทรมานานเลยนะถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่โทรมาหรอกมั้ง ใช่ไหมคะคุณแม่ คือคุณคุยกับ
แม่ผมใช่ไหม ช่วยแล้วค่ะ น่าน้อยใจนะบางที ค่ะ
คุยกับผม ก็คุณไม่คุยกับคุณแม่ไง เนี่ยไลน์คุยกับสองสาว ไม่คุยกับผม เอาคิดดูแล้วกันคุณแม่น่ารักมากมีของ